จอบประเด็นกันต่อเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่บ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มคลี่คลายลงแล้วหลายหน่วยงานก็ทยอยลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน
ชาวบ้านเองเขาบอกว่ารู้สึกตกใจนะคะเพราะว่าปีนี้ถือว่าน้ำมาแรงมาก
จนแทบจะเอาชีวิตกันให้รอดเลยนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านสูบอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เผยแพร่วินาทีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านอย่างรวดเร็ว
ผู้ประสบเหตุระบุว่าระดับน้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็ว
โดยไม่ทันตั้งตัวส่งผลให้รถยนต์บ้านเรือน
ทรัพย์สินหลายอย่างเสียหายเนื่องจากไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทัน
จึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือ
เพราะมีประชาชนติดค้างจำนวนมาก
หลังเหตุการณ์ผ่านไปพบว่าบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า สี่ร้อย หลัง
สิ่งของเครื่องใช้และยานพาหนะไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้
ขณะที่บ้านบางหลังก็ถูกกระแสน้ำซัดไปทั้งหลัง

คุณผู้ชมครับเดิมทีบ้านหลังนี้นะครับ
จะตั้งอยู่บนลานพื้นกว้างตรงนี้นะครับ
แล้วก็หันหน้าไปทางทิศด้านตะวันออก
แต่พอหลังจากเมื่อวานที่ถูกน้ำซัดมาอย่างรวดเร็ว
จึงทำให้บ้านหลังนี้ตกอยู่ในสภาพ

นายสิทธิชัยมณฑวินอายุสามสิบปี

เช้าวันเกิดเหตุกำลังเก็บของอยู่บนบ้าน

ตัดสินใจกระโดดออกทางหน้าต่าง
แล้วรีบปีนขึ้นไปอยู่บนบ้านของเพื่อนบ้าน

เช่นเดียวกับนางโสภาขันวิเศษอายุสี่สิบสองปีเล่าว่า

ตัวเธอได้ถูกกระแสน้ำซัดไปติดอยู่กับกำแพงหลังบ้าน
จนสามีกับพี่สาวต้องรีบมาช่วยชีวิต
เธอไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดมาได้
ตอนแรกก็มาแบบเหมือนทุกครั้ง

ก็เลยเก็บของเก็บของจากที่ต่ำนะคะมาไว้ข้างบน
นึกว่ามันจะไม่ถึงขนาดนี้เก็บเก็บน้ำพัดค่ะไปติด
ไม่ทันนะคะบุ้มมา ค่ะแล้วก็ เกาะเสาแบบเสารั้วเสาสุดท้ายไว้ค่ะ ก็
พวกแฟนกับพี่ก็พยายามช่วยช่วยแต่ว่าก็ไม่ไหวพี่บอกว่า
ก้าวก้าวมันก้าวไม่ได้ค่ะน้ำมันแรงมากค่ะกลัวค่ะ
คิดแต่ว่าตัวเองจะไม่มีชีวิตรอดแล้วค่ะ
ด้านนายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลยลง
พื้นที่ติดตามสถานการณ์และช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หมู่
ที่หนึ่งและหมู่ที่เก้าโดยวางแผนกระจายเจ้าหน้าที่ให้เข้า
ถึงผู้ประสบภัยทุกครัวเรือน ขณะที่วันนี้มีหลายหน่วยงาน
ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือรวมถึงนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
นักแสดงชื่อดังได้นำทีมงานบริจาคถุงยางชีพและน้ำ
ดื่มรวมทั้งจิตอาสาช่วยกันทำความสะอาดบ้านที่ถูกน้ำ
ท่วมและร่วมวางแผนดำเนินการซ่อมแซมต่อไป
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน